เป็นเหตุการณ์โอ้โหสลดเหมือนกันนะ

ที่มันเป็นลวดแล้วปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมา

เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมทั้งคนทั้งหมาถึงตาย

ตำรวจสพอูทองไปตรวจสอบจุดตรงนี้เป็นป่าข้างไร่มัน
อยู่ข้างบ้านเลขที่อยู่ข้างบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ทีนี้ตอนไปถึงเจอคนตายคุณป้าพัทรวลันอายุห้าสิบสองปี
คือที่มือของคุณป้าเนี่ยนะมีรอยเหมือนกับโดนไฟช็อตนะคะ
แล้วก็เจอหมาเป็นหมาหมาไทยพันทาง
ตัวสีน้ำตาลโดนไฟช็อตตายอยู่เหมือนกัน โอ้นี่ไงนอนเลย
ใช่ แล้วเจอเป็นเสาไม้ปักเป็นหลักเขตแล้วก็ขึงลวด
กระแสไฟฟ้าอยู่ใกล้กับตรงนั้นนั่นแหละค่ะ
แต่จริงญาติเขาเก็บไปแล้วนะที่ชี้จุดตรงนี้
ครับ มันเกิดอะไรขึ้น คนที่ยืนรอพบตำรวจอยู่คือ
นาย สวัย ลีสุขสามอายุสี่สิบแปดปีบอก แบบนี้ลุกเช้าใช่ไหม คือแปลว่าอะไร
ผมเป็นคนขึงลวดปล่อยกระแสไฟฟ้าขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์
รอบบ้านของผมแล้วก็บ้านของป้าพัทรวรรณ
ทีนี้จริงเราเป็นเพื่อนบ้านกันก็จริง
แต่ว่าคุณป้าแกเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไว้เยอะเลี้ยงไว้ยี่สิบกว่าตัว
ขึงไว้คือกันหมากันแมว ใช่คือเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยไงที่แบบว่า
หมาของป้าไปกัดไก่ที่เลี้ยงไว้แล้วก็ทำให้ไก่ตายไปหลายตัวก็ไม่ได้ติดใจ
เอาความอะไรเป็นเพื่อนบ้านกันไงมาคุยนะคุยคิดดูสิคือความที่สองบ้านเนี้ยเขาอยู่
ติดกันเขามาหาทางออกร่วมกันเขาไม่ได้ทะเลาะกันนะ ฝั่งนายสวัยบอกกับป้าบอกว่า
ป้าเดี๋ยวผมเอางี้ไหมล่ะเอาลวดมาขึงไว้รอบบ้านเลยหมาจะได้ไม่เข้ามากัดไก่
คือหมาป้าจะได้ไม่เข้ามากัดไก่ผมแล้วก็ไม่ให้หมาเนี่ยเข้าไปในป่าที่มันแบบรกร้าง
เพราะว่าตรงนั้นมันมีงูด้วยไงมันก็กันหมาป้าได้ด้วยนะ อ่าพอฟังแบบนี้กลัวไงอย่างน้อยหมาป้าก็ไม่โดนงูกินหมาป้าก็ไม่มากัดไก่ผมอะ ไม่คิดไง ว่าจะมาเกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้ แล้ว คุณผู้ชมตอนที่กู้ภัยอะเอาร่างของคุณป้าเนี่ยขึ้นรถออกมาจากจุดที่เกิดเหตุเชื่อไหมคือไอ้ ทางออกก็วินวินนะ เออ อืม เออ ป้าแกเลี้ยงหมาเยอะนี่
หลายตัว เลย มาล้อมรถเนี่ย เออหลายตัวจริงว่ะเฮ้ย ครับ เป็นสิบตัวพี่เบิร์ตคือวิ่งตามรถไประยะเป็นร้อยเมตรเลยอะค่ะเกือบจะพ้นเขตบ้านอยู่แล้วอะแล้วหมาบางตัวคือกระโดดเกาะประตูรถอะ

โห กี่ตัวนะ
แล้วที่เป็นแบบนี้เพราะว่าหมามันจะตามเจ้าของใช่ไหม

กระโดดมาเนี่ยแบบกระโจนเข้าใส่รถนะคะ ตามรถเลย
สาเหตุการตายตำรวจก็บอกว่าคุณป้า
เสียงหมาร้องแหละแล้วเดินไปดูปรากฏว่าหมาโดนไฟช็อตไงไอ้ตรงรั้วที่เขาปล่อยกระแสไฟอะป้าแกคงรีบไปช่วยลืมไปด้วยไงว่าเส้นลวดตรงนั้นน่ะก็มีกระแสไฟอยู่ป้า
ก็เลยโดนช็อตด้วยค่ะตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหานะกับเพื่อนบ้าน
ถึงแม้ว่าจะตกลงเห็นดีเห็นงามร่วมกัน
ว่าจะมีรั้วแล้วปล่อยกระแสไฟฟ้าแบบนี้นายสวัยก็โดนค่ะ
ฐานกระทำการโดยประมาทเป็น เหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนี่ไง
พี่เบิร์ตแล้วที่เห็นไอ้เป็นสิบสิบตัววิ่งตามเป็นพวนนั่นน่ะทำยังไง
กองทุนช่วยเหลือสัตว์จรจัดสุพรรณบุรี
ตอนนี้เขาประสานเทศบาลตำบลเท้าอู่ทอง
ให้การช่วยเหลือส่งศูนย์พักพิงต่อไป
มันหดหูเหมือนกันนะดอมเห็นเหตุการณ์แบบนี้
เรื่องของลวดปล่อยกระแสไฟเนี่ย
ข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวแรกนะ นะ ฮะคือส่วนใหญ่มันจะ ใช่ ใช่
เลยเถิดเกินเลยไปจนกระทั่งมีคนได้รับบาดเจ็บ
มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสมีคนตาย

เพราะเวลาคุยกันก็เอ้ยปล่อยกระแสไฟต่ำ
ต่ำแต่มันไม่ต่ำ เออเนี่ยฮะ แค่ให้สะดุ้งอย่างนี้นะ